ขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ควิสโชว์รูปแบบใหม่ของเมืองไทย
รายการที่มีเงินแสนรอคุณอยู่ แล้วก็คำถามจากคนไทยทั้งประเทศ
คึกคักมากๆโดยเฉพาะนะฮะผู้ช่วยของเราในวันนี้ทั้งสามท่านนะครับ ครับ

ฮะพี่ป๋องน้องเชอรี่และนิกกี้
นี่โอ้โหวันนี้ผู้เข้าแข่งขันของเราคนหนึ่งพี่เตรียมเอาไว้ให้เชอรี่โดยเฉพาะเลย
เดี๋ยวดูซิว่าจะเป็นยังไงไปพบกันเลยดีกว่านะครับ
น้องแพรวน้องไมค์แล้วก็น้องไมค์ครับผม สวัสดีครับน้องแพรวจงเกิดสวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่แต่ละคนน้องแพร
ให้เลยนะ เฮ้ยหันหน้าหันหน้าคุยพี่ไก่เขาหันหน้าคุยพี่ไก่ ก็คุยอยู่นี่ไง เพลงสู้ เนอะ อะเดี๋ยวไปเริ่มที่นู้นก่อนนะครับผมมาที่น้องแพรวนะครับ น้องแพรวเรียน
อยู่หรือเปล่าหน้ายังดูเด็กละอ่อนมาก เรียนจบแล้วค่ะ อะไรนิกกี้มีอะไรจะบอกน้องไหมคะ มีอะไรไหม พี่ป๋องมีอะไรไหมฮะ อ๋อไม่มีแต่พี่ป๋องมีครับ จะบอกว่า เอาหัวใจพี่ไป โอ้ สเปคสุดๆเลย นะอะมาเชียร์น้องดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะ
น้องแพรวนะพร้อมนะคะ วงล้อมหาชนมาครับผม ค่ะพร้อมค่ะพร้อมแล้วหมุนเลย Not. หยุดที่สี่คนนี้ที่หนูจะต้อง

ตี้นะฮะแล้วก็น้องกอล์ฟนะครับ
แอมครับแนะนำตัวครับ

ครับ ก็อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของต่างประเท

นี่พี่ป๋องถนัดเหรอเออนะฮะเอาไหมเอาพี่
สามเลยใช่ไหม
ป๋องก็เดินทางบ่อยนะ เอามา เออ เออ ป๋องเหรอ เลือกพี่ป๋องก็ได้ค่ะ เออ สู้สู้พี่ป๋อง สู้เขาเฮีย อะโอเค พี่ป๋องช่วยน้องนะเอากี่เหรียญ

ไปฟังคำถามดูว่าจะเกี่ยวอะไรกับต่างประเทศหรือเปล่าครับ

สีเอางี้คือสีเหลืองเขียวตัดทิ้งไปเลย
อันนี้สีเหลืองเขียวมันคือบ้านเรา อันนี้ตัดทิ้งไปเลย ใช่ นี่เนี่ย แปลว่าเรื่องสีสีสีน้ำพู สีชมพูเนี่ยมันดูหวาน
อันนี้ตัดทิ้งไปเลย
ตอนนี้ถ้าตอบถูกได้สามคะแนนตอบมาแล้วนะครับว่า

๓ทดแกรกพบด้วย
ไม่ต้องแวะไม่ต้องแวะ

เดินให้ถึงอามาที่น้องมายบ้างนะครับ

พร้อมนะครับพร้อมแล้ววงล้อมหาชนมาครับ
มาครับผมพร้อมแล้วหมุนเลย
มี พี่ยุทธนะฮะพี่เบนซ์นะฮะพี่เตียงแล้วก็คุณแจง เอามาเอาพี่แจงนะอ่าน้องแจงน้องแจงแนะนำตัวหน่อยครับ เอาพี่แจง สวัสดีค่ะชื่อแจงค่ะ
ขายเคสโทรศัพท์ค่ะ เคสโทร
น้องใกล้น้องเขาบ้าง ยืนก็ใกล้เชียร์หนูอายุเท่าไหร่คะ ใกล้ไป

ที่ดูดีอะ แหม มาดูซิว่าเกี่ยวกับเรื่องของเคสโทรศัพท์มือถือจะถามว่าอะไรต้องลงเหรียญก่อน
เท่าไหร่ดีพี่เชอ เออ พี่นิกกี้เท่าไหร่ดี สาม เหรียญ สามเหรียญครับ
ลุยเลย นี่ นี่ มาฟังคำถามครับ คำถามของแจงนะคะ
ลอง นิ้วหนึ่งประมาณนี้ เนาะ ทำไมหนึ่งนิ้ว อ่าประมาณนี้ เออ
นิดหน่อยก็เอาแตะน้องแตะนิ้วก็เอา

สั้นไปไหมพี่ มันน่าจะเป็น อ่า สั้นไป

เชื่อไหมเชื่อไหมเดี๋ยวจะบอก ห้าจุดสอง

นะ ไปเชื่อพี่นิกกี้ค่ะ โอเค

ตอบมาแล้วนะครับว่า ห้าจุดสอง นิ้ว

เฉลย สี่จุดเจ็ด นิ้วค่ะ

ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวกลับมาใหม่นะ

พร้อมแล้ววงล้อมหาชนมาครับ

พี่ปุ๊ แล้วก็มีคุณก๊อฟ

สวัสดีค่ะ ชื่อเนยค่ะ

เออ อีมาเร็วมาเร็ว เชอรี่มาเร็วมาช่วย อยากชวนพี่เชอรี่ไปเตะบอลด้วย

เชอรี่เชอรี่

ตัวตัวสูงเท่ากันเลยอะ โทษนะคะโทษ

ทำซิ โอ้ อะรดน้ำ

เนอะลงกี่เหรียญดีพี่เชอรี่ สาม
ไปเลย อะ

ไปฟังคำถามจากน้องเนย

เนยอยากทราบว่า

ทีมล่าสุดเนี่ยค่ะเขามาจากทีมอะไรเอ่
มิกกี้ ไม่ต้องพยักหน้าอยู่ข้างหลัง ผมว่าผมเลือกผิด คนแล้วล่ะเชลซีใช่ปะ ไม่ได้ เอาดิเจอ ไม่รู้ สินะ แล้วแต่ บราซิลแน่เลย เรา เราสุ่มดวงเลยแล้วกันคือพี่ไม่มีความรู้เลยเลยแต่พี่แค่อยากออกมายืนข้างๆไหม
อนด้วยกันเลย อ้าว

ถ้าให้ให้เราเลือกใช่ไหม หนุ่มๆอะ

ต้องเป็นอันที่ตักแน่เลยต้องเป็นอันที่ตักแน่เลย เดี๋ยวเดี๋ยว

แล้วแต่ พูดตรงนะ ไอเดียชั่ว

แสดงว่ามันตัดข้อที่มีคำตอบ แล้วก็คิดเอง ข้อที่มีคำตอบ

นี่พี่นะ เรื่องของเธอ ตอบไปเถอะ

เออซูมเข้ามาซูมเข้ามา ซูมซูม แล้ว ซูมเข้ามา

ข้อนี้ถ้าตอบถูกได้สามคะแนนครับ